ท่านผู้ชมครับวันนี้บรรยากาศที่สถานีรถไฟคลองแขวงต่ำที่ฉะเชิงเทรา

เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุรถไฟชนรถบัสของคณะกฐินจนเสียชีวิตไปสิบแปดศพเนี่ย
วันนี้ญาติญาติเขาก็มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณบุคคลในครอบครัวของเขาเพื่อจะกลับบ้านกัน

นี่คือความโศกเศร้าเสียใจของหนึ่งในครอบครัวผู้สูญเสียนะฮะ

ครอบครัวนี้มาจากสมุทรปราการนะครับก็จากต้นทางของคณะรถบัสกฐินเขานะครับ
นี่เป็นครอบครัวของนางสาวรำไพพาไทยสงกับนางสาวสุพศรแดงอุ้ยเป็นสองน้าหลานเสียชีวิตสองคนเลยนะฮะ
ของครอบครัวนี้นะครับจากเหตุการณ์ รถไฟชนรถบัสคณะกฐินนะครับที่สถานีรถไฟคลองแขวงกลั่นที่ฉะเชิงเทรานะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ก็มาเชิญวิญญาณกันแม่กับลูกสาวของนางสาวรำไพนี่ ร้องไห้นะฮะ ญาติญาติก็มานะครับ
คนที่อยู่แถวนั้นใครมาเห็นก็อดเศร้าไปด้วยไม่ได้
มีช่วงที่ทุกคนในครอบครัวได้จุดทูปบอกกล่าวกับดวงวิญญาณโอ้โหท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยรถไฟขบวนหนึ่งแล่นผ่านมาพอดี

แล้วมันทำให้นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ความรู้สึกยิ่งไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ

ไม่รู้จะบรรยายหรืออธิบายด้วยถ้อยคำไหนนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ทุกคนก็ร้องไห้นะครับ
นึกถึงวินาทีเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนเช้า นะ
คนในครอบครัวได้บอกกับสองดวงวิญญาณให้กลับบ้านนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งที่ร้องไห้เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ
นี่คือคุณอานะฮะคุณอาของผู้ตายนะครับ

ปล่อยโฮออกมาคือเขาทำใจไม่ได้จริงฮะ

ผมเลี้ยงมาตั้งเกิดเลยครับไม่ไม่มีสนิทหรอก

เลี้ยงมาพ่อเขาเสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับ
หลานสาวผมมาทำงานอยู่กรุงเทพในหลายปีแล้วครับ
บางทีก็ติดต่อไปหาอาเนี่ย อันนี้เหมือนเหมือนเป็นงานบุญแรกที่เขาไปแล้วเป็นแบบ

เขาไปเขาไปทุกที่เลยทำบุญ
ทุกครั้งที่ไปก็คือจะไปรถบัสใหญ่แบบนี้

ลูกลูกเขาก็มีครับลูกชายคนหนึ่งครับ

สำหรับศพของนางสาวรำไพกับนางสาวสุภศรของครอบครัวนี้นะครับ
ญาติก็รับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดที่สมุทรปราการแล้วนะฮะ

แล้วก็มีอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ

ก็เป็นในส่วนของนางสาวรจนาคำมูลนาชื่อเล่นชื่อตาย

นี่เป็นหนึ่งในหกศพนะฮะ
สำหรับนางสาวรจนานะครับที่ต้องส่งมาพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เนื่องจากไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นใคร

แล้วร่างของนางสาวรจนาในที่เกิดเหตุเนี่ยเธอขาดสองท่อน

วันนี้ครอบครัวมาที่สถาบันนิติเวชวิทยา
หลังจากที่ตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเรียบร้อยนะครับ
บอกว่าได้คุยโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายกับหลานสาวคือนางสาวรจนาหรือว่าตายเนี่ย
ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อวานที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็คือวันที่สิบเอ็ดตุลาค่ะนะ
แต่ป้าเนี่ยคุยครั้งสุดท้ายเจ็ดตุลานะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผ่านมาสองสามวันเนี่ยตากระตุกบ่อย
นี่คือผู้ตายนะฮะที่ว่าร่างเธอขาดเป็นสอง
ท่อนต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงนะฮะน่าสงสารมาก
บอกคุยกับหลานสาวเจ็ดตุลาคม
หลังจากนั้นนะตากระตุกบ่อยเลยสองสามวันตากระตุกบ่อย
เย็นเมื่อวานนี้สิบเอ็ดตุลาคม
มีคนแจ้งข่าวมาว่าหลานสาวเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์เนี้ย
รถไฟชนคณะกระถิ่นที่นั่งมากันในรถบัตรเนี่ยนะฮะ
แล้วหลานสาวเธอเสียชีวิตด้วยทีแรกไม่เชื่อ
ก็พยายามโทรเช็คตลอดว่าจริงไม่จริง
สุดท้ายก็ได้รับคำยืนยันว่าจริง
แต่เดี๋ยวมันมีเรื่องราวเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ

ความเสียใจจริงสำหรับผู้ที่สูญเสียนะคะหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก็คือดีเจที่เปิดเพลงอยู่บนรถบัสนะคะครับซึ่งวันนี้ทางครอบครัวได้รับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางโปรงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ติดตามการรายงานสดจากคุณคารินกระมุดโยธินได้เลยค่ะ
ของนายปัญจพลหรือดีเจอูนะครับหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถบัส
ชนกับรถไฟที่จังหวัดฉะเชิงเซาซึ่งบรรยากาศทางด้านหลังของผมในตอนนี้ครับ
และเพื่อนสนิทต่างอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจ
โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ครับที่รู้สึกว่า
หัวใจสลายที่เสียลูกชายไปและรู้สึกไม่สบายใจ
ที่ลูกชายอาจจะต้องถูกมองว่าเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้นครับ
บรรยากาศงานศพของนายปัญจพลตรุษมูล
หรือดีเจอูที่วัดบางโปร่งจังหวัดสมุทรปราการ
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมามีบรรดาเพื่อนร่วมงาน
ที่ทำงานอยู่ที่ที่ทำการปรายศนีย์ไทยและคนรู้จัก
ต่างเดินทางมาร่วมไว้อาลัยและแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวซึ่งด้านครอบครัวก็อยู่กันพร้อมหน้าครับ
มีทั้งภรรยาลูกสาวพี่สาวรวมทั้งพ่อและแม่ครับ
ที่ยังคงอยู่ในอาการเสียใจและร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
โดยเฉพาะนางสุดท้ายตรุษมูลผู้เป็นแม่ครับ
ที่รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เห็นได้จากช่วงรดน้ำศพลูกชายครับ
ที่ร้องไห้ปริ่มจะขาดใจอยู่ตลอดเวลา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับยังได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน

บอกว่าผู้ตายเป็นคนขยันดูแลครอบครัว
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
และยังคงรู้สึกไม่สบายใจกับประเด็นที่กระแสโจมตี
ว่าเพื่อนของเขาอาจจะมีส่วนที่จะเป็นต้น
เหตุจากการเปิดเพลงเสียงดังทำให้ไม่ได้ยินเสียงของรถไฟ
โดยมองว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด
และคงไม่มีใครเอาอีกหลายชีวิตที่อยู่บนรถบัตรคันนั้น
รวมทั้งชีวิตของตัวเองที่ยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลมาเสี่ยงครับ
แต่ถ้าเกิดเขาก็จ้างดีเจดีเจก็ต้องไปทำตามหน้าที่
เพราะถ้าเกิดเปิดเบาแล้วลูกค้าก็ไม่ชอบ
เพราะทางเสียงมันไม่ได้อยู่ที่ดีเจเปิด
ดีเจเป็นแค่เสียงเพื่อที่ให้ลูกค้าฟังจะดังจะเบาอยู่ที่คนขับหรือว่า ลำโพงของรถ

เขาขยันครับเขาทำงานปรายศนีย์เสร็จเขาก็ไปรับพวกดีเจ
ทำดีเจแล้วก็ขายของพวก หิ้ว หิ้วให้ลูกค้าตามสั่งครับ
เขา ดูแลครอบครัวเขาบอกเขาต้องเลี้ยงครอบครัวให้สบายครับ
ส่วนบรรยากาศที่วัดบางบ่อในจังหวัดสมุทรประการครับ
ที่ตั้งสวดศพของนายบุญส่งสวนยิ้มคนขับรถบัตรของคณะกฐินที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้เช่นกัน
ทันทีที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปถึงทางครอบครัวที่ยังคงอยู่ในอาการเสียใจ
และในช่วงทำพิธีรดน้ำศพนายบุญส่งได้ขอร้องทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่ให้บันทึกภาพภายในศาลา
โดยมีตัวแทนทางครอบครัวออกมาชี้แจงและยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ครับ
โดยก่อนหน้านี้ครับผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปทางลูกชายที่เป็นลูกเลี้ยงของนายบุญส่ง
บอกว่าทางครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับได้พูดคุยกับในตุ้ยที่เคยเป็นเด็กประจำรถของนายบุญส่ง
ที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นดีเจประจำรถ
บอกว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกไม่สบายใจที่มีบางกระแสโจมตีว่าเสียงเพลงบนรถอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
รับครับว่าเครื่องเสียงของรถทุกคันแม้จะถูกดัดแปลงแตกต่างจากลำโพงปกติ
แต่ลำโพงที่อยู่ใกล้ที่สุดกับที่นั่งคนขับครับจะถูกเฟดเสียงออกไปกลางรถและมีกระจกกั้นหรือบางคันก็อาจจะแยกเป็นห้องเพื่อไม่ให้เสียงเข้าไปรบกวนกับคนขับรถครับ
สำหรับตลอดทั้งวันในวันนี้ที่จุดเกิดเหตุในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มีบรรดาญาติของผู้เสียชีวิตครับต่างทยอยเดินทางมาร่วมอัญเชิญดวงวิญญาณกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ
อกจากนี้ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เขาไปปรับสภาพพื้นที่
ด้วยนะคะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเลยว่าที่บริเวณจุดตัดทางรถไฟที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยจะมีหญ้ามีต้นไม้มีอะไรค่อนข้างเยอะ มันก็จะบดบังสายตา อ่า
ครับเวลาที่รถวิ่งผ่านแล้วก็วิ่งที่บริเวณจุดตัดทางรถไฟอะค่ะก็เลยมีเจ้าหน้าที่อบตบางเตยอบตบ้านโพอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
นำรถแบ็คโฮนำอุปกรณ์ไปถางหญ้าค่ะ ไปตัดต้นไม้ ไปปรับภูมิทัศน์ บริเวณสถานีรถไฟ คลองแขวงกลั่น ไปรื้อรั้วไปตัดต้นไม้นะคะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าคือมันจะมีบางจุดที่มันเป็นจุดอับสายตา
เขาเลยไปช่วยกันเนี่ยค่ะสองฝั่งเลย
ก็เป็นระยะทางประมาณร้อยห้าสิบเมตร
รถไฟก็จัดเจ้าหน้าที่จัดคนมายืนโบกด้วยนะคะ
ตั้งแต่เช้าเลยก็มาดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้ด้วย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็มีปัญหาระหว่างรถยนต์กับรถไฟ

ช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยรถจะผ่านตรงจุดตรงนี้เยอะมาก
เพราะเป็นทางลัดคือเคยประสานของงบประมาณ

แต่ก็ประสานไปไม่มีใครติดต่อกลับ
เคยประสานให้ซ่อมสัญญาณเตือนรถไฟ
ประสานไปก็ไม่มีการตอบกลับเหมือนกัน

แล้วจุดตรงนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สัญญาณไฟเสียมาห้าปีแล้วค่ะ
แล้วตกลงกันแล้วแล้วทำไงบอกไม่มีงบมา เมื่อก่อนเลยฐานี
นี้ไปมีสถานีหนึ่งก็จะมีจะมีรถมีโบกก็เลิกยกเลิกไปแล้ว
แต่ก็มีไฟเนี่ยไฟกระพริบตรงเนี้ยจริงๆมีไฟเตือนอยู่ไง ไฟเตือนตอนนี้ทำงานไม่ไม่ได้

ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าทางอำเภอได้ประสานการรถไฟขอติดตั้งเครื่องกั้นนะคะ
แต่จุดนี้เป็นทางลักผ่านทางการรถไฟไม่สามารถนำอุปกรณ์มาปิดกั้นพื้นที่ได้
โดยยืนยันว่าทางอำเภอได้ประสานงานกับทางการรถไฟมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ติดปัญหาเรื่องของงบประมาณแล้วที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าจุดตรงเนี้ย
ครับ เกิดเหตุ ซ้ำขึ้นอีกนะฮะ ก็ จะเร่งเร่งหางบประมาณมาทำให้นะครับซึ่งงบประมาณก็ เท่าที่สอบถามเนี่ยก็ต้องใช้ประมาณสักล้านสองล้านบาทประมาณนั้น ส่วนเจ้าหน้าที่ของทางขนส่งทางบกนะคะก็ไปดูกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุ
ว่าเข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกในข้อไหนบ้าง
แล้วก็จะมีการตรวจสอบว่าจะช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิต
และผู้ได้รับบาดเจ็บในส่วนไหนยังไงบ้างนะคะ
นี่ค่ะก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ทีนี้คำถามคือสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากอะไร
และจะต้องมีการดำเนินคดีกับใครอย่างไรบ้าง
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจรีชาคริสต์สวัสดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซาเป็นผู้แถลงนะคะ
โดยบอกว่าจากการสอบปากคำพยานรวบรวมหลักฐาน
พบว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้สรุปได้เป็นหกข้อหลักแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คนขับรถบัสไม่คุ้นเคยเส้นทางโดยเฉพาะจุดตัดทางรถไฟ
ในรถบัสมีการเปิดเพลงเสียงดังอาจทำให้คนขับรถไม่ได้ยินเสียงหวูดเตือนจากรถไฟ
จุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟ แต่มีป้ายเตือน และมีสัญญาณไฟแต่ไม่มีเครื่องกั้น
จุดเกิดเหตุลักษณะเป็นทางชันนะคะคุณผู้ชมคนขับรถบัสต้องเร่งความเร็ว
เพื่อที่จะให้ผ่านพ้นจุดตัดทางรถไฟตรงนี้
ภายในรถบัสมีผู้โดยสารมากกว่ากำหนดนะคะ
ก็มีการเร่งเครื่องเพื่อที่จะขึ้นเนินข้ามที่เป็นจุดตัดทางรถไฟ
มันก็เลยต้องมีการเร่งเครื่องให้แรงขึ้นเพราะว่าขึ้นเนินและผู้โดยสารเยอะด้วย
คือรถไฟวิ่งมาค่อนข้างเร็วไม่สามารถหยุดรถได้ในระยะกระชั้นชิด
รถไฟคือเขาต้องมีระยะในการเบรกไม่สามารถเบรกกระทันหันหรือว่าระยะกระชั้นชิดได้

รถไฟได้ชนรถบัสของคณะกฐินนะครับ
เสียชีวิตตัวเลขณขณะนี้ตำรวจยืนยันว่าคือสิบเก้าศพนะฮะ
เพราะเมื่อวานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ยสิบแปดวันนี้มีผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่ง
เดี๋ยวจะค่อยไล่ไปนะครับแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะฮะ
มีการถกเถียงกันเยอะพูดถึงกันเยอะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันจะเกิดจากเรื่องของความประมาทหรือมีปัจจัยอื่น
อย่างเช่นคนขับรถบัสทัศนวิสัยมองเห็นไม่มองเห็นอย่างไรนะครับในที่เกิดเหตุ
นะครับได้ยินเสียงหวูดไหมนะฮะ นี่เป็น ภาพที่ทีมข่าวของเรานะครับ
แต่ว่าเรียนท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนนะครับเราตรวจสอบกับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วนะฮะ
ตรงจุดตรงนี้นะครับสถานีรถไฟคลองแขวงกันที่ฉะเชิงเซาเนี่ย
ณช่วงเวลาที่เราพยายามที่จะดูว่าเอ๊ะทัศนวิสัยเป็นยังไงมีสิ่งบดบังสายตาไหม
ถ้าเปิดเพลงในรถเสียงดังจะได้ยินเสียงหูรถไฟไหม
ไม่มีรถไฟแล่นผ่านตรงจุดนี้นะฮะ ค่ะคือเราจำลองเหตุการณ์ด้วยความปลอดภัยนะคะ
เราปรึกษาเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ ถามการรถไฟเรียบร้อยตรวจสอบคือ
สองชั่วโมงเนี้ยที่เราจะมาลงพื้นที่ตรงเนี้ยไม่มีรถไฟ
แล่นผ่านเลยนะนี่คือลุงอเนกนะฮะลุงอเนกเป็นคนขับรถ
บัสลักษณะแบบรถทัวร์โดยสารรถบัสอย่างเงี้ยนะครับ มาลอง
ดูว่าเอาตรงนี้ก่อนทัศนวิสัยจะเป็นยังไงนะฮะ ไปตรงเส้น
ทางจุดเกิดเหตุก่อนนะครับจุดเกิดเหตุ ก็คือถนนบ้านบาง
หมู่บ้านเกาะดอนในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบางเตยจังหวัดฉะ
เชิงเซาตรงนี้ที่เกิดเหตุเช้าเมื่อวาน ซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้
คือจุดตัดข้ามทางรถไฟนะครับบริเวณสถานีรถไฟคลอง
แขวงกัน ซึ่งจุดตัดตรงนี้นะครับเป็นทางลักผ่านนะมี
ติดป้ายบอกเอาไว้ป้ายเตือนมีสัญญาณไฟเตือนแต่ว่า

ผ่านมาสองรางเป็นรถไฟโดยสาร

คือจะเห็นว่าข้างทางจะมีต้นไม้
มีต้นไม้ใหญ่มีย่ารกสูงวันนี้เข้ามาปรับพื้นที่กันแล้วนะครับ
คือมันก็ถามว่าจะสามารถมองเห็นได้ไหม
หากมีรถไฟวิ่งมานะครับ
ถ้าก่อนจะขึ้นก่อนจะขึ้นลักษณะแบบนี้

อาจจะมีต้นไม้บางมากบางบ้าง
ก็ต้องเร่งเครื่องเพราะว่าต้องเป็นเนินขึ้นเนินแบบนี้
แต่พอขึ้นมาแล้วเนี่ยลุงอเนกบอกเห็น

อันนี้ต้องเห็นย้ำอีกครั้งนะครับ

เราตรวจสอบชัดเจนนะฮะขออนุญาตถูกต้องเรียบร้อย

เราก็เลยลองดูว่าทัศนวิสัยตรงนี้

คุณนฤทธบุญนิ่มไปทดลองดู

ว่าจุดที่รถบัตรคันดังกล่าวประสบอุบัติเหตุนั้นมีเส้นทาง
ทัศนวิสัยการมองเห็นอย่างไร
ทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุได้เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
วันที่เกิดเหตุนะครับคนขับรถบัสเนี่ยก็ได้ขับ
ทางนี้นะฮะมุ่งหน้าเพื่อที่จะไปวัดบางปะนักนะครับแล้ว
ระหว่าง ทางที่จะถึงวัดบางปะนักเนี่ยนะครับ
ต้องผ่านทางข้ามรถไฟขึ้นไปนะครับ

ทางข้ามตรงนี้นะครับ

จะมีป้ายหยุดบอกทางนะครับ

ทางด้านขวาเมื่อมองไปบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ

ต้นไม้ยังสูงอยู่ หนึ่งจุดห้า เมตร

มองเห็นบริเวณนี้ได้นะครับว่า
มีรถไฟกำลังวิ่งผ่านมานะครับ
หลังจากนั้นคนขับรถได้ขับรถ

ขึ้นไปรางที่หนึ่งโดย

ว่าขับมาหลังจากนั้นก็
ขับไปรางที่สองเลยฮะ

แต่คนขับก็ยังขับไปต่อนะฮะ

เป็นรางที่จุดเกิดเหตุนะฮะ

สอบกับเจ้าหน้าที่การรถไฟแล้วนะครับ ค่ะ

ไม่มีรถไฟแล่นผ่านในช่วงนี้เลยนะฮะ

ก็เลยทดลองดูว่าทัศนวิสัยจะเป็นอย่างไรนะครับ

ขับผ่านตรงนี้มีสามราง

ลุงคนขับเนี่ยแกว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวรอฟังนะครับ

ปัจจัยอีกเรื่องหนึ่งที่คนพูดถึง

คันเกิดเหตุเนี่ยถึงขับ
ไปแบบนั้นถ้ามองไม่เห็น

เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โหรถไฟเนี่ย
ดังลั่นหลายครั้งนะฮะ

ให้เห็นตั้งแต่รถบัสเริ่มวิ่งเข้ามา
นะฮะก่อนจะข้ามทางรถไฟ

เนินลาดชันแบบนี้ฮะประมาณ
องศา ด้านข้างทั้งซ้าย
แล้วก็ขวาที่รถไฟจะวิ่งตรงมา

แต่ว่าตอนนี้เขาปรับเตียนโล่งแล้ว
คนขับรถบัสวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้

ประมาณสี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ

มีย่าบังหน่อยนะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับขึ้นมาเนี่ย
ตามภาพในกล้องวงจรปิดคือไม่ได้จอด

อีกรางหนึ่งเป็นรางขนส่งสินค้า

รางที่สองห่างกันรางละสี่เมตรนะครับ

รางที่สามที่ต้องข้ามไปเนี่ย

รางที่สองประมาณแปดเมตร

รถบัสเข้ามาจากซ้ายไปขวานะ

ก็จากขนส่งสินค้าไปลางโดยสาร
รางโดยสารสองรางมารางขนส่งสินค้า

ที่เป็นรางรถไฟโดยสารไปได้

ที่มีรถไฟบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สินค้าวิ่งมา

เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะขบวนรถไฟขบวนนี้นะครับ
ที่มีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะฮะยาวทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบสามเมตร
ถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักก็คือ สองพัน กว่าตัน
โอ้โหตันนะ หนึ่งตันก็เอาพันกิโลกรัมคูณเข้าไป ค่ะ
ตอนนั้นเป็นระยะกระชั้นชิดแล้วคนขับรถไฟบอกนะครับ
เห็นรถบัสตอนนั้นก็คือสามร้อยเมตรอยู่ข้างหน้า
เห็นรถบัส เริ่มจากเหยียบเบรกแบบเบรกปกติก่อน

ใกล้เข้ามาแบบนี้ฮะไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
คนขับรถไฟบอกว่าต้องใช้เบรกฉุกเฉินนะฮะ

แต่มันก็ไม่ทันเพราะว่าต่อให้เป็นเบรกฉุกเฉิน
ว่าเบรกปกติเนี่ย พุ่งชนรถบัสเข้ากลางคันแบบนี้นะฮะ
หัวรถบัสหมุนแล้วก็พลิกกลับมาทางฝั่งของรถไฟด้วย
ก็เลยโดนครูดไปเนี่ย ที่ตะแคงข้างมาเนี่ยนะฮะ
คือคนขับรถไฟบอกว่าการใช้เบรกรถไฟเนี่ย
ถ้าจะเบรกได้ทันแล้วแบบจอดสนิทนะ
ระยะห่างของวัตถุที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ต้องมีไม่ต่ำกว่าหกร้อยเมตร
แต่นี่คือรถไฟบอกว่าเห็นรถบัสในระยะร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
แค่ร้อยห้าสิบเมตรถึงจะเบรกฉุกเฉิน
คือตอนแรกที่เห็นก็คือสามร้อยเมตร

เบรกปกติแต่เขาก็ไม่หยุด

ใช้เบรกฉุกเฉินก็ยังไม่หยุด

เพราะปกติต้องใช้สักอย่างน้อยก็ต้องไม่ต่ำกว่าหกร้อยเมตร

ถ้าเบรกฉุกเฉินอย่างน้อยก็ต้องห้าร้อยเมตร
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ทันนะครับทุกผู้ชมครับ

คนขับรถไฟบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเปิดบูดเตือนด้วยนะฮะ

ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกเขาเปิดบูดดังตั้งหลายครั้ง

ใช่ค่ะชาวบ้านแถวนั้นก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราตั้งแต่เมื่อวาน
บอกว่ารถบัสวิ่งผ่านหน้าบ้าน

คือชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเพลงค่อนข้างจะดัง
ออกมาจากรถบัสคันที่เกิดเหตุด้วยนะคะ

เพราะว่าทางฝั่งของผู้ที่เขาขับรถบัสมา

ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้รถบัสรถทัวร์เนี่ยเปิดเพลงกันทุกคันที่เป็นนำเที่ยวนำทัวร์อะไรเงี้ยนะเขาก็เปิดกันดังเนี่ย ถามว่าถ้ามาเจอทางรถไฟแบบเนี้ยแล้วมีรถไฟแล่นผ่านมาแล้วเปิดบูดเตือนอย่างเงี้ยได้ยินไหม เราเปิดด้วยลำโพงที่มีความดังสูงนะฮะแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงได้ยิน

อันนี้เนี้ยน่ะถ้าถ้าลุงอเอกเป็นคนขับรถบัสน่ะของคันที่เกิดเห็นเมื่อวาน่ะลุงเชื่อว่าลุงก็ไม่ได้ยินเสียงหูรถไฟอืมถ้าเปิดเพลงบนรถดังประมาณอย่างงี้น่ะยิ่งถ้าปิดกระจกเนี้ยโอ้โหเสียงข้างนอกยิ่งไม่ได้ยินใหญ่ค่ะน่ะถ้าเปิดเพลงเสียงดังน่ะแล้วคนในรถเองก็ร้องไปด้วยคุยไปด้วย

เพลงซะ นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่ได้ยินเสียง ใช่ใช่เสียงเพลงนี่ก็สำคัญ ท่านผู้ชมครับเรา เราลอง จำลองเหตุการณ์เพื่อหาคำตอบตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับอนาคตข้างหน้าไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ จะเป็นบนถนนปกติหรือว่าข้ามทางรถไฟหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เพราะว่าเรื่องของการมอง

แต่ถ้าดูจากกรณีที่เกิดขึ้นกับรถบัสของคณะกฐินเมื่อวานนี้ ลุงอเนกบอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดละท่านผู้ชมคุณเขมมาสอน ลุงอเนกบอกว่าส่วนตัวนะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคิดว่าคนขับรถบัส คงไม่ทันได้ดูว่ามีรถไฟวิ่งมาหรือเปล่า เพราะว่าตอนก่อนที่จะขึ้นไปถึงทางรค่ะ ถไฟ
จะกะระยะพลาด คือคิดว่าน่าจะพ้น แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยขับรถเคลื่อนผ่านไปเนี่ย ค่ะ
ปรากฏว่ามันไม่พ้น ก็เลยถูกชนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุที่นำมาซึ่งความสูญเสียเนี่ยฮะ
ไม่อันตรายครับนะสำหรับทางนี้สำหรับผมนะอืม
เส้นทางนี้ไม่อันตรายไม่อันตรายอะไรเพราะเพราะอะไรถึงไม่อันตรายครับ
ระดับทางรถไฟกับระดับถนนรถยนต์นี่ต่างกันสองระดับอืม
คนที่ขับรถมานี่เขาจะเห็นป้ายรถไฟแล้ว ขึ้นรางหนึ่งรางสองเห็นหรือยังฮะ
เห็นรถไฟไหมครับเห็นแล้วช่วงนั้น ครับ ครับ น่าจะเห็นนะ แต่แต่วันนั้นน่ะฝนตกด้วย อืม
อากาศปิดท้องฟ้าปิดอาจจะเป็นไปได้ที่คนขับก็มองไม่เห็น
รางที่หนึ่งรางที่สองรางที่สามมีสามรางครับลุงอย่างน้อยขึ้นไปรางที่สอง
ต้องเห็นเห็นแน่นอน ค่ะนี่ก็เป็นเพียงการจำลองเหตุการณ์นะคะ
แต่ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และเป็นผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้
คนที่อยู่ในเหตุการณ์จะเป็นผู้ให้ข้อมูลที่ดีที่สุดนะคะว่าเปิดเพลงดังไหม
เสียงดังขนาดไหนได้ยินเสียงหวูดหรือเปล่ามีคนตะโกนบอกไหมว่ามีรถไฟมา
เดี๋ยวรอฟังนะคะอย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์นี้
อย่างครอบครัวนี้ค่ะสูญเสียสองน้าหลานค่ะนางสาวรำไพพาไทยสงฆ์
และนางสาวสุพศรแดงอุ้ยนะคะเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้คือเป็นน้าและเป็นหลานกัน
เขาก็มาจากสมุทรปราการ ญาติญาติก็มาเชิญดวงวิญญาณ มีแม่และลูกสาวของนางสาวรำไพ
และญาติสนิทมาร่วมทำพิธี ยังไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
มาอยู่นี่บ้านบ้านเฮาเด้อลูกเอ้ยขึ้นบ้านขึ้นช่องเด้อลูกเด้อ กล้วย กล้วยกับเบี้ยบ้านเด้อล่ะ ขึ้นช่องเด้อลูกเอ้ยจะมาอยู่นี่บ้านเป็นบ้านเฮาเด้อลูกเอ้ย น้ำแม่เด้อลูกเด้อ ไม่ใช่ครับ บ้านเด้อเด้อแม่ใหญ่กับ เด้อ ไปสอนแม่คุยเด้อล่ะเด้อบ้านเฮา ไอ้บ้านใหญ่ๆบ่
คุณผู้ชมคะและช่วงจังหวะที่ทุกคนยังจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
มีรถไฟแล่นมาพอดีค่ะ มานะคะนี่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะเสียงรถไฟ
การที่รถไฟวิ่งผ่านที่จุดเกิดเหตุ

สะท้อนให้เห็นถึง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ทุกคนก็นั่งร้องไห้แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ได้แต่พูดว่าอยากจะให้ดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตที่จุดนี้เนี่ยกลับบ้านนะคะ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่คือความสูญเสีย

โดยเฉพาะจังหวะที่กำลังทำพิธีกันอยู่
แล้วรถไฟแล่นผ่านมาพอดีนะคะ
นายพานุเดชพาไทยสงฆ์เป็นคุณอาของนางสาวรำไพ
ตอนนี้อายุสามสิบสามเป็นคนชอบทำบุญค่ะ
มาวันเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไร
ตอนนี้อาทำใจไม่ได้จริงนะคะ
ผมเลี้ยงมาแต่เกิดเลยผมเลี้ยงมาแต่เกิดเลยครับไม่ไม่ไม่มีสนิทหรอก ผมเป็นอาเป็นน้องชายพ่อเขา ครับผม เลี้ยงมาพ่อเขาเสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับหลานสาวผมมาทำงานอยู่กรุงเทพในหลายปีแล้วครับ บางบางทีก็ติดต่อไปหา พี่มีศักดิ์เป็น เป็นน้องแท้ๆเลยของพ่อก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ก็ทั้งหมดเนี่ยณขณะนี้ที่ตำรวจแถลงในวันนี้คือสิบเก้าศพนะฮะ ใช่ค่ะ

พี่สาวตัวเองก็บอกว่าให้ให้กลับบ้านเรานะครับก็กลัวว่าจะมาเคว้งคว้างอะไร
อยู่อย่างนี้ครับกลัวว่าอาจจะในความเชื่อของผมครับว่ากลัวว่าจะ
ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเสียอะไรอย่างเงี้ก็อาจจะไม่รู้อะไรก็คือ
เราก็ทำตามพิธีกรรมของชาวพุทธเรา นี่คือครอบครัวของนางสุวีน
นุ่มเวรอายุสี่สิบหกปีเป็นหนึ่งในสิบเก้าศพที่เสียชีวิตนะครับ
ศพของนางสุวีนครอบครัวได้รับไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแล้วนะครับ
ที่พิศนุโลกนะครับบ้านห้วยซับแพงอำเภอชาติตรการนะครับ
นี่ฮะ มีลูกสองคนด้วยนะครับ ค่ะ
ลูกยังรออยู่ที่บ้านวันนี้อาก็มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้แทนนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่บริเวณรางรถไฟที่เกิดเหตุสถานีรถไฟคลองแขวงกันที่ฉะเชิงเทราวันนี้ชาวบ้าน
ในพื้นที่เนี่ยนำก๋วยเตี๋ยวไก่ยี่สิบถ้วย นี่ฮะ
พร้อมกับอาหารคาวหวานแล้วก็เครื่องเส้นไหว้
มาทำพิธีมอบให้กับวิญญาณของผู้เสียชีวิตนะครับ
ในระหว่างที่มาปรับภูมิทัศน์บริเวณสถานีรถไฟกันเพื่อป้องกันการจะเกิดเหตุซ้ำรอยนะฮะ
คือจะมองเห็นไม่เห็นบดบังไม่บดบังยังไงเอาให้โล่งเตียนไว้ก่อนนะ
แล้วก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวไก่นำมาให้กับผู้ที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วย
นี่นะคะครับคือบนรถบัสคันที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ทางผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ผู้ที่เห็นเหตุการณ์คนที่อยู่แถวนั้น
เขาก็ให้ข้อมูลตรงกันแหละว่ารถบัสเปิดเพลงเสียงดังพอสมควร ครับ
ทีนี้ค่ะบนรถบัสผู้ที่เปิดเพลงเนี่ยเขาก็เสียชีวิต
เขาก็คุยกับทีมข่าวของเรานี่คือภรรยานะคะนางสาวปียดาเฉียงทอง
ไปที่จุดเกิดเหตุไปดูจุดที่สามีเสียชีวิต
ที่สำคัญคือไปตามหาโทรศัพท์มือถือค่ะและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของสามีค่ะ
แต่ก็เจอแค่เคสใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ
นี่คือเคสนะคะ แต่ตัวโทรศัพท์ไม่อยู่
เจอแค่ปลอกโทรศัพท์แบบนี้ค่ะ
คือภรรยาของดีเจอูเนี่ยบอกว่า
ที่อยากได้โทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของสามี
ก็เพราะว่ามีความทรงจำต่างอยู่ร่วมกันในนั้น
โดยเฉพาะรูปคู่รูปสุดท้ายที่ถ่ายด้วยกัน
กลางสายฝนตามความต้องการของดีเจอู
คือถ่ายตอนเช้าอะค่ะก่อนเกิดเหตุสองชั่วโมงอะค่ะครับ
แล้วก็ยังโทรติดอยู่เลยก่อนเกิดเหตุนะคะยังโทรคุยกันอยู่
นี่ก็เลยคือสิ่งที่ภรรยาบอกว่าอยากจะหาให้เจอ
โทรศัพท์มือถือกับโน้ตบุ๊กอยากได้เมมเมอรี่การ์ด
มันมีหลายอย่างอยู่ในนั้น
มันมีงานด้วยรูปแล้วก็อะไรที่ต้องใช้
ก็ประมาณว่าชวนเขาถ่ายรูปตอนฝนตกปกติเขาก็จะไม่ถ่าย
หรือว่าอาจจะแบบหงุดหงิดใส่กันแต่นี่คือก็พาไปถ่ายแล้วก็ถ่ายด้วยกัน
ซึ่งทางพี่สาวของดีเจอูนะคะก็คุยกับทีมข่าวของเรา
คุยไปน้ำตาไหลไปค่ะเล่าให้ฟังว่าน้องชายก็มีอาชีพดีเจบนรถทัวร์
เป็นงานเสริมนะคะก็ทำงานเสริมเป็นดีเจบนรถทัวร์เนี่ยเฉพาะวันอาทิตย์
ก่อนเกิดเหตุยังนัดกับน้องชายอยู่เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปจัดงานวันเกิดให้กับคุณยาย
คุณยายเนี่ยอายุหนึ่งร้อยสามปีแล้วนะคะจะไปจัดงานวันเกิดให้กับคุณยายที่กาญจนบุรี
เพราะน้องชายเนี่ยสนิทกับยายมากยายอายุเยอะแล้วจำน้องชายได้คนเดียวในบรรดาลูกหลานทั้งหมด
น้องชายก็บอกว่าเดี๋ยวขอรับงานนี้ก่อนจะได้เก็บเงินไปซื้อเค้กวันเกิดให้กับคุณยายค่ะ
นี่คือดีเจอูผู้เสียชีวิตนะคะ และผู้หญิงคนนี้คือพี่สาวที่ให้ข้อมูล ครับ
บอกว่าเนี่ยขอรับงานนี้ จะเก็บเงินไปซื้อเค้กให้ยายจะซื้อชุดใหม่ อยากแต่งตัวหล่อๆไปวันเกิดยาย
คือจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยน้องชายไม่ได้รับงานเปิดเพลงบนรถคันนี้คันที่เกิดเหตุนะคะ
เพราะไปรับงานให้กับรถคันอื่นครับแต่ลูกพี่ลูกน้องที่เคยมีบุญคุณกันบอกว่าช่วยรับงานนี้แทนหน่อยได้ไหม
น้องชายก็เลยไปยกเลิกอีกงานหนึ่งมารับงานนี้แล้วก็เนี่ยค่ะมาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตจากงานนี้
คือจำอู๋ได้คนเดียวนอกนั้นลูกหลานคนอื่นคือถามแล้วเขาจะพยายามนึก
แต่ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่ไปหาเขาจะถามว่าอู๋ไม่มาเหรอ
แล้วทุกอย่างที่เป็นของของเขาเขาบอกเขาจะให้อูดทั้งหมดเขาจะไม่เก็บให้ใคร
เขาบอกเขาอยากได้ชุดใหม่เขาไม่มีชุดใหม่ไปงานยาย
เขาก็เลยต้องการเขาก็เลยรับงานนี้เพื่อจะเอาเงินไปซื้อแล้วก็ไปทำบุญวันเกิดให้ยาย
ยกเลิกงานที่เขารับ คันแรกไปเพื่อจะไปงานลูกพี่เขา
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้เจอกับครอบครัวหนึ่งนะฮะซึ่งก็สูญเสียเหมือนกันนะครับ
เพราะว่า ญาติของเขาคือนางสาวรจนาคำมูลนา ชื่อเล่นชื่อตายเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วย
เป็นหนึ่งในสิบเก้าศพนะฮะแต่ว่าเป็นหนึ่งในหกศพที่ต้องส่งมาพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจที่ตรงนี้ฮะนางสาวรจนาคำมูลนาหรือว่าตาย
อายุสี่สิบสี่ปีนะครับวันนี้ญาติก็เดินทางมาที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อจะมาขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับที่วัดทรงธรรมตะบนทับคล้อ
อำเภอทัพคล้อจังหวัดพิจิตร ท่านผู้ชมที่เห็น นี่ฮะท่านนี้ที่นั่งอยู่เนี่ย
นี่คือคุณป้านะฮะ ป้าชื่อว่านางยุวดีนะครับเป็นป้าของนางสาวรจนา
ป้าบอกว่าคุยโทรศัพท์กับหลานครั้งสุดท้ายเนี่ยคือวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นสองสามวันต่อมาเนี่ยตากระตุกบ่อยเหลือเกิน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เย็นเนี่ยสิบเอ็ดตุลาคมก็มารู้ข่าวว่าหลานสาวที่รักเหมือนลูก
ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ป้าบอกทีแรกไม่เชื่อนะฮะ
โทรเช็คเช็คแบบเช็คแบบละเอียดยิบ จนอ้าวมันเกิดขึ้นจริง ค่ะ
โทรไปถามใครทุกคนก็ยืนยันว่าใช่มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
รจนาเขาเสียชีวิตแล้วจริงจริง ขณะเดียวกันอีกคนนึงที่มาด้วยนะครับ
ชื่อว่านายอนิรุธแสงสีอายุสี่สิบห้าเป็นน้าชายของนางสาวรจนาเสื้อขาวเนี่ยฮะ
คือเขามีศักดิ์เป็นน้ากันค่ะอายุต่างกันแค่ปีเดียวแต่ว่ามีศักดิ์เป็นน้าชายนะครับ
นายอนิรุธบอกกับเราว่าสนิทกับนางสาวรจนามาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าโตมาด้วยกันมีศักดิ์เป็นน้าหลานกันนะ
คือมีอะไรก็โทรหากันตลอด
ก่อนเกิดเหตุแค่หนึ่งวันก็คือสิบตุลาคมเนี่ยคืนวันนั้นเนี่ย
นายอนิรุธฝันว่าโกนผม ทั้งทั้งที่ปกติไม่เคยฝันอะไรแบบนี้เลย
เขาก็บอกว่าฝันว่าโกนหัวเนี่ยมันเป็นฝันร้าย
เป็นลางบอกเหตุร้ายจะเสียของรัก

หลานสาวคือนางสาวรจนาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
แล้วที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้นก็คือเมื่อวานนี้ครับ
ญาติญาติบอกว่านางสาวรจนาเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุก่อน
รุ่นน้องไปด้วยเพื่อนรุ่นน้องมีสองคนชื่อกล้วยกับชื่อนก
เป็นผู้หญิงบอกไปทำบุญด้วยกันไหมนะแต่เขา เนี่ยเขาก็ไปไม่ไปอะไร
ก็โทรไปชวนนะครับอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นประมาณแปดโมงเช้า
ตอนที่โทรไปชวนกล้วยกับนกไปด้วยกับเนี่ยฮะจนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นราวแปดโมงเช้า
แล้วเก้าโมงเช้าเมื่อวานเนี้ยอุบัติเหตุเกิดไปแล้วนะ
แสดงว่านางสาวรจนาเสียชีวิตไปแล้วญาติบอก ค่ะ
พอเก้าโมงกว่านะครับ มีโทรศัพท์ของนางสาวรจนาโทรมาหาญาติของหนึ่งในสองที่รจนาเขาชวนไปด้วย
คือคนชื่อนก บอกว่าเออเนี่ยมีอุบัติเหตุ รถไฟชนรถบัสคณะกฐินนะ
แต่ไม่ต้องห่วงนกนะนกปลอดภัยดี
แต่ตอนนั้นน่ะนางสาวรจนาเธอเสียชีวิตไปแล้ว
ญาติญาติบอกว่าไปตรวจสอบเบอร์ที่โทรเข้ามาทางเบอร์ของของญาติของนกเนี่ย
เป็นเบอร์ของนางสาวรจนาจริงนะครับ
เขาใช่ไหม เขาไปฝากไว้บนชั้นแปด ชั้นแปดเนี่ย ซึ่งลูกสะพ้ายเขาที่ชื่อ
แต่เขาก็ยืนยันว่ามันโทรมาจริง เขาบอกมันยังโทรมาบอกน้องไม่เป็นไรนะแม่น้องไม่เป็นไรน้องมันก็ร้องไห้ใหญ่เลยบอกเขาโทรศัพท์มา บอกเขาร้องไห้ใหญ่เลยว่าตายร้องไห้ใหญ่เลยไม่เป็นไรน้องไม่ได้เป็นไรนะแม่
นี่เป็นสิ่งที่ญาติของนางสาวรจนาเขาบอกว่าญาติของเพื่อนที่รจนาเขาชวนไปด้วย

ซึ่งก็ยืนยันแล้วนะครับว่าร่างไหนเป็นร่างไหนยังไง
รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่พิจิตรแล้วนะครับ
ลูกชายของนางสาวรจนานายดนุสรคำมูลนา
วันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้ววันนี้ก็มาทำพิธีจุดทูบเชิญดวงวิญญาณผู้เป็นแม่นะฮะ
โดยบอกว่า ได้คุยกับแม่ครั้งสุดท้ายเนี่ย
อยู่ที่หนึ่งเดือนที่แล้วนะครับพอรู้ข่าวก็ทำใจไม่ได้
โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าแม่เนี่ย ประสบอุบัติเหตุหนักถึงขั้นร่างขาดออกจากกันก็ยิ่งปวดใจ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าแม่จะเจ็บปวดขนาดไหนไปจุดทูบเชิญดวงวิญญาณแม่เนี่ย
ให้กลับไปที่บ้านเนี่ยก็เศร้าใจมากนะครับ
ที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับที่เขาบอกเล่าให้ฟัง
เพราะว่าคุณแม่เขาเนี่ยร่างขาดสองท่อน
นะฮะ เดี๋ยวมีเสียงลูกชายนะฮะ
ก็ตั้งอธิษฐานว่าให้เขาตามผมกลับบ้าน
ก็คือนั่งรถเอารถมาเอารถเข้ามา
ก็คือนั่งให้นั่งรถกลับไปที่โรงพยาบาลด้วยกัน

นายดนุสรบอกว่าหากเลือกได้เนี่ย
คือต้องการให้แม่เนี่ยได้กลับคืนมา

ที่ผ่านมายอมรับว่าตัวเองก็ค่อนข้างห่างกับแม่
ก็อยากขอโทษแม่กับสิ่งต่างนะครับ
ก็ขอให้แม่เนี่ยอโหสิกรรมให้ลูกชายด้วย

ทางนายนรุสรมองว่าทางการรถไฟเนี่ย

เพราะว่าขนาดที่ ตรงจุดไหนเป็นทางที่เป็นซอยเล็ก

มีเจ้าหน้าที่ออกมาให้สัญญาณเตือนภัย
แล้วลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นหลายที่หลายจุดนะฮะ

อยากให้แก้ไขตรงนี้นะครับ
นางสาวสุวรรณดีโชธพนิษเศษเป็นน้องสาว
และนางสาวิรัญญาเป็นน้องที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับ
กับนางสาวรจนาบอกว่าตอนนี้ทางครอบครัว กังวลว่า
นางสาวรจนาแล้วก็ผู้เสียชีวิตคนอื่นรวมแล้วสิบเก้าศพ

ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านคดี

เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากผ่านสื่อมวลชน

หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือเยียวยา
ผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บอย่างเหมาะสมด้วย
เพราะเรื่องนี้มองว่าไม่ใช่เรื่องของการประมาทร่วมเพียงอย่างเดียว
รถไฟต้องมีความปลอดภัยให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนมากกว่านี้
มันมันมีแค่สัญญาณไฟกับเสียงบีบแต่ของรถไฟมันไม่มากพอหรอกพี่
อย่างในกรณีแบบนี้คือคนขับรถประมาทแล้วในรถก็เปิดเพลงเสียงดัง
ถึงไม่ได้ยินเสียงเสียงเตือนของรถไฟ
ถ้ามันเป็นทางที่ไม่อนุญาตทำไมคุณไม่ปิด
คุณยังปล่อยให้ชาวบ้านใช้ทั้งที่ไม่มีทางกั้น
ซึ่งเวลาหนูไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยเช่นชนบุรีมีรางรถไฟแต่เขาไม่ใช้
แต่เขาก็ยังมีทางกั้นพี่นึกออกไหมมันเอาไว้แค่ขนส่งสินค้าเหมือนเส้นเนี้ย
มันก็ส่งขนส่งสินค้าเข้ารัฐกระบังเหมือนกัน
หนูก็เลยมองว่าทำไมเขาไม่
จริงแล้วหนูมองว่ามันเป็นความผิดร่วม
จริงอยู่รถรถบัตรมันอาจจะเปิดเพลงดังมันเลยทำให้ไม่ได้ยินเสียงหวอดของรถไฟก็จริง
แต่ว่าถ้าคุณมีทางกั้นหนูมั่นใจว่ารถบัตรไม่พุ่งชนแน่
ทางญาติพี่น้องของนางสาวรจนาก็เลยอยากจะฝากวิงวอนไปผ่านสื่อมวลชนด้วยนะฮะ
ครอบครัวของผู้สูญเสียทุกคนแล้วก็คนเจ็บด้วยว่ากลัวเรื่องจะเงียบ
เดี๋ยวเรื่องการเยียวยาการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น
เดี๋ยวเราตามให้ค่ะเพราะว่ามีผู้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาบางส่วนนะคะ
เมื่อวานนี้เราก็พูดไปในส่วนของประกันสังคม ก็มีทางพรบจราจรอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือ
ทีนี้ค่ะ มีแรงงานชาวเมียนมาค่ะ เป็นเพื่อนของนายเวงโกลัต
หนึ่งในผู้เสียชีวิตวันนี้ก็ไปรับศพที่นิติเวศนะคะ
เจ้าหน้าที่นำศพของชาวเมียนมาหกศพไปไว้ที่นิติเวชตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ภรรยาของนายเวงโกลัสค่ะคนที่ใส่เสื้อยืดสีฟ้าอ่อนนะคะ
เป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุ
แต่โชคดีที่เธอไม่เป็นอะไรมากนะคะแค่ฟกช้ำมีรอยแผลเล็กน้อย
เธอก็บอกว่าไม่คิดว่าการไปทำบุญร่วมกับสามีเมื่อวาน
กลายเป็นว่าวันนี้ต้องมารับศพสามีแทน
ระหว่างรอรับศพ นี่ค่ะคุณผู้ชมคือนั่งร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
ด้านนางพิววัยสี่สิบเจ็ดปีเป็นน้าสาวค่ะ
บอกว่าทำงานที่โรงงานทำขวดพลาสติกจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ได้ชวนหลานชายมาร่วมงานด้วย
น้าสาวบอกว่าเสียใจมาก ชวนหลานมาแล้วกลายเป็นว่าหลานมาเกิดเหตุแบบนี้
มาใหม่ที่มาก่อค่ะแล้วก็พามา พามาหาที่นี่ค่ะ
ก่อนหลังก็ไม่อยากจะมาแต่ว่า พี่ก็อยากให้มา
ไม่อยากให้ตายแบบนี้ค่ะ หลานบอกว่า
ไม่อยากจะมาเมืองไทยอะ เขาขี้เกียจเขาว่าอย่างนี้
คุณผู้ชมคะด้านนางสาวเอมิซานอายุสามสิบสามปีเป็นชาวเมียนมาแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเธอกับเพื่อนออกจากโรงงานตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้าอะนะคะ
ไปถึงจุดเกิดเหตุฝนตกค่ะในรถเปิดเพลงดังจริงจริงค่ะ
บอกแบบนี้นะคะแต่เธอบอกว่าก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นมีเสียงสัญญาณเตือน
หรือมีการตะโกนบอกคนขับรถบัสว่ารถไฟกำลังจะมาหรือเปล่า
เพราะว่าในรถเนี่ยเสียงเพลงดังนะคะเธอรู้สึกตัวอีกทีคือตอนที่รถบัสถูกรถไฟชนแล้วอะค่ะครับ
แล้วพอหันไปมองมันเป็นภาพที่ยังติดตาอยู่จนทุกวันนี้นะคะ
คือเมื่อวานเนี้ยกำลังสนุกอยู่บนรถบัส
พอรถไฟมาชนปุ๊บโครม หันไปมองอีกทีคือเพื่อนกลายเป็นศพ
บางคนก็สภาพศพคือเป็นภาพที่หดหูใจมากอะค่ะ
ตัวเธอเองเนี่ยหนีออกมาจากหน้าต่างรถนะคะ
มันชนแล้วก็มันเขาลาดไป ก็แค่นี้แหละเราไม่รู้อะไร
แล้วแล้วแล้วเราก็กรี๊ดอยู่ใน

วินาทีนั้นคิดว่าเรารอดไหม

นึกถึงอะไรไหมตอนนั้น

เรื่องของแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นรถบัสของคณะกฐินที่เป็นที่ทำงานโรงงานเดียวกันนะนะ
ก็มีแรงงานชาวเมียนมาอยู่หลายคนด้วยนะครับ
ผู้ประสานงานแรงงานเมียนมาที่เราได้คุยด้วยบอกว่า
แรงงานส่วนใหญ่ที่ประสบเหตุเนี่ยก็ยังขวัญเสียอยู่นะครับ
บางคนแม้ไม่ได้ไปก็ต้องสูญเสียสามีสูญเสียภรรยา
ก็ยังทำใจกันไม่ได้ตอนนี้ทางโรงงานกับทางภาครัฐมาติดต่อพูดคุยเยียวยา
สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับแล้วนะครับ
เนื่องจากแรงงานกลุ่มนี้คือแรงงานถูกต้องตามกฎหมาย
มาทำงานในไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดปีแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือเรื่องการรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ยังติดขัดเรื่องเอกสารที่ยังไม่ครบถ้วนนะฮะ
คาดว่าจะสามารถติดต่อรับศพได้นะครับ

แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะนำไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดด่านสำโรงที่จังหวัดสมุทรปราการก่อน
พื้นที่ของโรงงานที่ทำงานกันอยู่
คุณผู้ชมคะ มาพูดถึงเรื่องของดีเจอูอีกสักหน่อยนะคะ ครับ
ก็ดีเจที่เปิดเพลงบนรถบัสคันที่เกิดเหตุแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
นี่คือบรรยากาศงานศพของดีเจอูค่ะ
นายปัญจพลตรุษสมูลที่วัดบางโปรงจังหวัดสมุทรปราการ
มีการสวดพระพิธรรมศพคืนแรกนะคะ
ญาติและเพื่อนไปร่วมฟังสวดเป็นร้อยคนค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีพิธีรดน้ำศพ
ทางครอบครัวยังเสียใจและร้องไห้ตลอดเวลา
โดยเฉพาะนางสุดท้ายตรุษมูลบอกว่ารับไม่ได้จริง
ที่ลูกชายมาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ

เสียลูกชายไปอย่างไม่ทันตั้งตัว

บอกว่าเท่าที่รู้เนี่ย
ลูกชายน่าจะเสียชีวิตเป็นคนที่สองของรถเลย
ลูกชายทำงานประจำอยู่ที่ปรายศนีย์ไทย ครับ
แต่งานดีเจเนี่ยเป็นอาชีพเสริมนะคะ
หารายได้มาช่วยเหลือครอบครัว
ป่วยกระทันหันเขาก็เลยโทรไปบอกว่าเปลี่ยนได้ไหมไปฉะเชิงเซา
อิดออดนะคะแม่บอกเหมือนกับไม่อยากไปไม่รู้ทำไม
ไม่อยากไปแต่ก็ไม่อยากขัดใจในจ้างที่ให้งานเป็นประจำ
ก็เลยจำใจต้องไป แต่ก็กลายเป็นว่ามาเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
คือแม่บอกว่าแม่ใจคอไม่ดี โทรไปหาพี่สาวของดีเจอู ว่า
เอ๊ะมีอุบัติเหตุเนี่ยรถไฟชนรถบัส
ไม่รู้ว่าดีเจอูลูกแม่เป็นอะไรหรือเปล่า จนมารู้ว่าลูกแม่ก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต ครับ
บอกทำใจไม่ได้นะคะคือใจสลายจริงดีเจอูเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วก็ยังมีลูกน้อยอีกสองคนนะคะคนโตแปดขวบคนเล็กสองขวบ
ตอนนี้คือครอบครัวหมดหนทางไปหมดมันเหมือนกับมืดมนต์ไปหมดนะคะ
หมด หมดทุกอย่าง
เขาบอกว่าจะอยู่กับแม่ดูแลแม่ไปแล้วเขาก็หนีไปก่อน
เลยไม่รู้จะ ไม่มีคำพูดว่าจะอยู่กันต่อไปยังไงเนี่ย

มาขึ้นรถที่ซอยสันติคาม เขาก็มองแบบพ่อเขาก็บอกไปส่งไหมบอกไม่ต้อง
แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นคล้ายกับ
ดีเจที่เปิดเพลงเสียงดังบนรถบัสจนทำให้ไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟแล้วก็มาเกิดโศกนาฏกรรมนี้นะคะ
คุณแม่บอกว่าก็ลูกชายแม่ถูกจ้างให้ไปเปิดเพลงในงานบุญให้ไปเปิดเพลงบนรถมันก็เป็นหน้าที่
หน้าที่ก็คือไปเปิดเพลงเขาก็ต้องเปิดเพลงก็ต้องสร้างความคลึกคลื้นตามที่เขาได้จ้างไป
ถ้าบกพร่องในหน้าที่ไม่เปิดเพลงไม่สร้างความสุขความสนุกบนรถก็เดี๋ยวไม่มีใครจ้างอีก เขาก็รับผิดชอบ
หน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่คุณแม่บอกนะคะ ส่วนหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยมันควรจะเป็นหน้าที่
ของคนขับรถ ไม่ใช่ว่ามากล่าวหาลูกชายแม่แบบเต็มๆว่าเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุถ้าจะ
บอกแบบนั้นน่ะมันก็ไม่ถูกต้อง แล้วแม่ก็บอกว่าก็ไม่ได้มีใครรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ารู้ว่า
จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแม่คงไม่ให้ลูกชายเอาชีวิตไปแลกไปทำงานบนรถบัสคันที่จะเกิดเหตุอันนี้คือภาพที่
ดีเจอูเขาโพสต์นะคะว่าเนี่ยทำงานแป๊บก็คือจะไปทำงานบนรถบัสคันที่จะเกิดเหตุเนี่ยค่ะ เหตุการณ์แบบ
นี้คุณแม่บอกว่า ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวของคุณที่สูญเสียเนี่ยก็คงจะไม่มีทางเข้าใจค่ะ
คนขับรถก็คือหน้าที่ของการดูรถใช่ไหมคนเปิดเพลงก็ต้องทำหน้าที่ของการเปิดเพลงเพราะงานไปกฐิน
ใครคงไม่ร้องไห้ไปทั้งคันรถหรอกเขาก็ต้องสนุกสนาน คุณยังมาบอกว่าดีเจเปิดเพลงดังแล้วไม่ได้ยิน
เสียงรถไฟนั้นคุณพูดไม่ถูกปล่อยให้เขาด่าถ้าบาปใดเขาไม่เจอครอบครัวเขา
สำหรับร่างของดีเจอูก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะเหตุการณ์
นี้ คนขับรถบัสก็เสียชีวิตนะคะเพราะว่าจุดแรกที่ชนกับ รถไฟพุ่งมาชนก็คือที่ส่วนหัว
จังหวัดสมุทรปราการครอบครัวยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจมากนะคะก็ได้มีพิธี
รดน้ำศพนายบุญส่งก็ขอร้องสื่อมวลชนว่าไม่อยากจะให้บันทึกภาพภายในศาลาก็มีตัวแทน
ของครอบครัวมาคุยนะคะว่าไม่พร้อมจริงๆไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ไม่พร้อมที่จะให้บันทึกภาพเพราะครอบครัวทำใจไม่ได้ค่ะทีมข่าวก็ได้คุยกับในตุ้ยที่เคยเป็นเด็กประจำรถของนายบุญส่งนะคะตอนนี้ก็ผันตัวเองไปเป็นดีเจประจำรถบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไม่สบายใจเลยที่มีคนโจมตีว่าเสียงเพลงบน

เดียวพังเปิดดังเงินพังเป็นไปไม่ได้ครับพี่จากประสบการณ์จริงอาชีพของพวกผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งดีเจคนขับรถบัส คนขับรถบัสนี่คือเสี่ยงแน่นอนครับพี่ขาข้างซ้ายนี่คือข้างขวานี่ติดคุกข้างหนึ่งแล้วพี่ข้างซ้ายคือตายนี่คือมุมมองคนขับรถบัส อาชีพดีเจถามว่าเปิดเพลงถูกใจก็ดีไปไม่ถูกใจลูกค้าก็มีด่ามั่งเออที่สังคมพูดว่า

มันมีความผิดพลาดอะไรตรงไหนจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกนะ
ใช่ค่ะคงไม่ได้มีใครมานั่งโทษใครว่าเป็นความผิดของใครอะไรยังไงหรอก
ถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกฮะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ มีครอบครัวหนึ่งเสียชีวิต น้าหลานสองศพนะฮะ
วันนี้ญาติรับศพนางสาวรำไพพาไทยสงศ์อายุสามสิบสองกับนางสาวสุพัฒน์สอนแวงอุ้ย
อายุยี่สิบเก้านะครับนี่เป็นสองน้าหลานนะครับ
ญาติก็ไปรับศพมานะครับนำร่างไปบำเพ็ญกุศล ที่ศาลาสี่วัดด่านสำโรง
จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็มีครอบครัวนะครับ
มีคนที่รู้ข่าวนะครับมาเคารพศพกันด้วยความโศกเศร้านะฮะ
มีพิธีรดน้ำศพไปนะครับแล้วก็สวดบำเพ็ญกุศลเมื่อช่วงค่ำนี้เองฮะ
เมื่อสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา สามีของนางสาวสุภัสสรบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยภรรยาก็ยังชวนอยู่นะครับ
วันที่สิบเอ็ดตุลาก็คือเมื่อวานนี้ไปทอดกระถิ่นกันไหม ค่ะ
แต่สามีของนางสาวสุพัฒนศรบอกกับเราว่าก็ปฏิเสธภรรยาไป
บอกไม่ไปหรอกเพราะว่าเป็นที่ทำงานของภรรยา
ก็ให้ภรรยาไปกับเพื่อนเพื่อนดีกว่าแต่ว่าช่วงนั้นน่ะ
ก่อนจะไปทำบุญกระถิ่นเมื่อวานเนี้ยสามีก็สังเกตว่าภรรยาเนี่ยดูหน้าตาผ่องใส
ค่ะ นะดูขาวสดใสผ่องใสมีสง่า ก็ไม่คิดว่าจะเป็นลางอะไรนะ
สุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับเบื้องต้นจะกำหนดสวดศพสามคืนนะครับ
สองน้าหลานนะครับแล้วก็จะมีพิธีชะพนักกิจกันต่อไป
ส่วนเรื่องของอีกครอบครัวหนึ่งครอบครัวนี้ก็น่าสงสาร นะฮะ
เพราะว่าแม่เสียชีวิตพ่อยังอยู่ในห้องไอซียูใช่ค่ะ
ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาฮะ
วันนี้ มี ในเวทกับนางบังออนภูคลองผา
พาหลานสาววัยห้าขวบเป็นเด็กหญิงนะฮะ
อายุห้าขวบชื่อว่าน้องมิ้งพามาจากกรสิน
พามานี่ฮะ พามา มาเฝ้าดูอาการของพ่อ
ส่วนแม่ของน้องมิ้งคือนางสาวเมลดาอายุสามสิบแปดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุไปแล้ว
ที่รถบัสของโรงงานที่จะไปกระถิ่นกันถูกรถไฟชนเมื่อวานนี้
คือแม่เนี่ยเสียชีวิตนางบังออนบอกว่าหลังจากรู้ข่าวว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายอยู่ในรถบัสที่ถูกรถไฟชน
เธอกับสามีในฐานะปู่กับญาติรีบพาหลานสาวมาจากกาลสินเลย
แล้วก็บอกหลานสาวว่าเออไปเยี่ยมพ่อกันพ่อไม่สบายอยู่โรงพยาบาล
มิ้งหลานสาวก็ถามเอาแล้วแม่ล่ะ ย่าก็เลยตัดสินใจบอกไปว่าแม่เนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แต่หลานสาวก็ไม่เข้าใจหรอกยังไม่รู้หรอกว่าเออ
การเสียชีวิตของแม่เนี่ยมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ
ขวบฮะก็มารอเฝ้าอาการพ่อกับปู่กับย่าอยู่ที่โรงพยาบาล
ย่าบอกว่าสงสารหลานสาวมากตอนนี้ต้องสูญเสียแม่พ่อยังไม่พ้นขีดอันตราย
คือปู่กับย่าเนี่ยเลี้ยงหลานสาวมาตั้งแต่หนึ่งขวบเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ย
มาทำงานโรงงานอยู่ที่สมุทรปราการนะฮะก็โทรหากันทุกวันคุยกันทุกวันนะครับ
นี่ยังนัดหมายกันไว้เลยว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่เนี่ย ลูกชายกับลูกสะพ้ายจะเดินทางกลับมาบ้านที่กาลสิน
เพราะว่าสงกรานที่ผ่านมาไม่ได้กลับเนื่องจากติดโควิด
คุณแม่ถามเขาว่าโควิด๑๙อันตรายหรือยังเขาบอกว่าอย่างบอกไม่ได้

แต่ว่าเขาก็เขา เป็นคนแข็งแรงเขาไม่ได้เป็นโรคอะไร
ทาง นางบังออนก็บอกกับเรานะครับบอกว่าตอนนี้ก็ภาวนาอย่างเดียวคือขอให้ลูกชายเนี่ย

หลังจากนั้นถ้าพอจะเคลื่อนย้ายได้ก็จะย้ายไปรักษาตัวต่อที่กรสิน

ส่วนศพของลูกสะพ้ายนะครับตอนนี้ทางฝั่งครอบครัวของลูกสะพ้าย
ได้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดพิจิตรแล้วนะ
เป็นบ้านของนางสาวนิดาวันคำมลาอายุยี่สิบ
คนใกล้ชิดบอกว่าเธอเป็นสาวโรงงานสายบุญเป็นหนึ่งในผู้
เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ บรรยากาศเศร้าค่ะ ญาติเพื่อน
ร่วมรุ่นเดินทางมาแสดงความเสียใจ โดยเฉพาะพ่อแม่และน้อง
สาวยังช็อกอยู่เลยนะคะ ร้องไห้ตลอดยังทำใจไม่ได้กับความ
สูญเสีย นางสาวภาวินีคำลาอายุสิบเก้าเป็นน้องสาวนะคะน้องสาวของ
นางสาวนิดาวันผู้เสียชีวิตนะคะ บอกว่าตัวน้อง พ่อแม่และ
ญาติญาติ ทุกคนตอนนี้ยังรู้สึกเหมือนกับเป็นความฝันเหมือน
กับฝันร้ายอะค่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับ
ทันหันรู้สึกเหมือนเป็นฝันร้ายเพราะไม่มีลางสังหรณ์ไม่มี
เขาลางอะไรเลยว่าพี่สาวจะมาประสบเหตุการณ์ที่เลวร้ายถึง
ขั้นเสียชีวิตแบบนี้ทั้งทั้งที่กำลังจะเดินทางไปทำบุญกับ
เพื่อนที่ทำงานในโรงงานผลิตขวดน้ำหอมที่จังหวัดสมุทร
ราการด้วยกัน นางสาวภาวินีบอกว่าพี่สาวไปทำงานที่ต่าง
จังหวัดนะคะตั้งแต่จบมสามไปกับญาติไปกับเพื่อนบ้านก็หา
รายได้ส่งมาให้พ่อแม่จนสร้างบ้านนะคะ ก็ให้พ่อแม่ซื้อ
ปุ๋ยใส่นาข้าวส่งเสียน้องสาวให้ได้เรียนหนังสือ ช่วงปี
ใหม่ช่วงสงครานทุกปีก็จะกลับมาเยี่ยมบ้านสงกรานปีนี้ไม่
กลับ นี่ค่ะแต่ยังไม่ทันถึงปีใหม่ก็มาเกิดเหตุนี้พี่สาว
เป็นคนกระตันยูมากนะคะชอบทำบุญ คือแต่งงานมีสามีมีลูก
นะคะก็ยังส่งเงินไปให้พ่อแม่ไปให้น้องสาวตลอด การสูญเสีย
ในครั้งนี้เป็นเหมือนกับการสูญเสียเสาหลักของครอบครัว กว่า
จะทำใจได้คงอีกนานจริงๆตอนนี้คนในครอบครัวก็จะจด
จำแต่เรื่องราวดีๆของพี่สาวคนนี้ค่ะ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์แกก็จะไปทำบุญกับแฟน แต่ว่าไปครั้งนี้แฟนแกไม่ได้ไปด้วย ค่ะ แกก็เลยไปคนเดียว เห็นเพื่อนที่ไปอยู่ด้วยเล่ามาว่า แกตอนที่รถไฟกำลังจะมา แกกำลังลุกลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นรำรำกับเพื่อนค่ะ ก็
จังหวะนั้นพอดี พอดีพี่เขยโทรมาทางบ้านบอกว่า โทรหาพี่
มากำลังลุบเพื่อนก็จงฝรั่งนั้นตัวดีโทรมาทางบ้านบอก

ส่วนคุณพ่อของนางสาวนิดาวันค่ะคุณพ่อเดชอนันต์คำมลาบอกว่าพ่อยังช็อกอยู่เลยนะคะที่ต้องสูญเสียลูกสาวคนโตอย่างไม่มีวันกลับตอนที่
โทรไปบอกข่าวร้ายคือไม่อยากจะเชื่อว่าลูกสาวพ่อจะมาประสบเหตุนี้
ทั้งทั้งที่กำลังจะไปทำบุญทอดกระถิ่นลูกสาวเป็นคนชอบทำ
บุญมากค่ะคุณพ่อบอกว่าหลังจากนี้ครอบครัวก็คงจะลำบาก
มากขึ้นไม่มีคนส่งเสียไม่มีคนดูแลแล้วก็มีหลานสาว
ขวบด้วยนะคะก็คือลูกของผู้เสียชีวิตนะคะก็ต้องกำพร้า
แม่ก็ฝากความหวังไว้ที่บริษัทรถบัสคันที่เกิดเหตุหรือ
โดยงานที่เกี่ยวข้องว่าลูกสาวพ่อจะต้องไม่เสียชีวิตฟรี
กับเหตุการณ์นี้อะนะคะ ก็กำหนดการชาปนกิจศพก็คือ
พรุ่งนี้นะคะที่เมนประจำหมู่บ้านค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับดูความ
คืบหน้าเรื่องการตรวจสอบเกี่ยวกับอุบัติเหตุเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ วันนี้มีการแถลงของตำรวจนะครับ
ผู้ชมครับ พลตำรวจตรีชาคริสสวัสดี ผู้บังคับการตำรวจภู
ธรจังหวัดฉะเชิงเซานี่ฮะวันนี้ท่านแถลงความคืบหน้าทางคดี
นะครับบอกว่าได้สอบปากคำพยานรวบรวมหลักฐานต่างแล้ว
สาเหตุของอุบัติเหตุรถไฟชนรถบัสของคณะกฐินในครั้ง
นี้สรุปได้หกข้อหลักนะครับก็คือหนึ่งตามนี้เลยฮะ คนขับรถ
บัสไม่คุ้นเคยเส้นทางโดยเฉพาะจุดตัดทางรถไฟในจุด
เกิดเหตุ สอง รถบัส มีการเปิดเพลงเสียงดังนะครับ อาจทำให้
คนขับรถเนี่ยไม่ได้ยินเสียงบูดเตือนจากรถไฟตอนที่กำลังข้ามรางรถไฟ สามจุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟค่ะ
แต่มีป้ายเตือนและสัญญาณไฟชัดเจนนะฮะตำรวจบอกว่าอย่างนี้นะครับ สี่จุดเกิดเหตุลักษณะเป็นทาง
ลาดชัน คนขับรถบัสต้องเร่งความเร็วขึ้นเพื่อให้ผ่านพ้นจุด
ดังกล่าว ห้า ภายในรถบัสบรรทุกผู้โดยสารเกินปกติ จึงเร่ง
เครื่องขึ้นเนินได้ช้ากว่าปกตินะฮะเพราะว่าน้ำหนักมันเกินนะ
หก รถไฟวิ่งมาด้วยความเร็วทำให้ไม่สามารถหยุดรถได้
ในระยะกระชั้นชิด หลังเกิดเหตุตำรวจบอกว่าได้เรียกคนขับ
รถไฟมาสอบสวนแล้วนะครับ คนขับรถไฟบอกว่าก่อนเกิด
เหตุเนี่ย เห็นรถบัสในระยะสามร้อยเมตรตอนนั้นก็เบรกใช้เบรก
ปกติพอเห็นว่ารถบัสไม่หยุดแล้วจะข้ามทางรถไฟ พอไปถึง
ระยะใกล้ร้อยห้าสิบเมตรแล้วรถบัสก็ยังไม่หยุดตอนนั้นใช้เบรก
ฉุกเฉินตามหลักความปลอดภัยแล้วแต่ไม่ทันด้วยความที่ว่า
ขบวนรถไฟมีความยาว สี่ร้อยเก้าสิบสาม เมตร น้ำหนัก สองพัน ตัน วิ่งมาด้วยความ
เร็วไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คนขับรถไฟยืนยัน
กับตำรวจนะฮะ แต่ถ้าจะให้เบรกแบบจอดนิ่งสนิทได้เนี่ย ต้อง
มีระยะห่างอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหกร้อยเมตรถ้าใช้เบรกปกติ ถ้า ค่ะ
ใช้เบรกฉุกเฉินระยะห่างเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าห้าร้อยเมตรถึง
จะเบรกทันเพราะฉะนั้น ก็เลยเบรกไม่ทันนะครับรถบัสก็เลย
ถูกรถไฟเนี่ยพุ่งชนเข้าใส่นะฮะเพราะว่ากระชั้นชิดมากไม่
สามารถเบรกและหยุดนิ่งได้ กรณีนี้คนขับรถไฟยืนยันว่า
ใช้ความระมัดระวังที่สุดแล้วนะครับ ทางตำรวจไม่ได้มีการแจ้ง
ข้อหากับทางคนขับรถไฟนะครับ
คนขับ รถไฟเนี่ยเห็นรถบัส ก็ระยะห่างประมาณสามร้อยเมตรแล้ว
เขาเบรกแล้วครับเขาใช้เบรกห้ามล้อปกติแล้ว จนประมาณสักร้อย
เมตรก็ใช้เบรกฉุกเฉิน นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า รถบัส
รถไฟโดยรถไฟเนี่ยนะครับขนส่งสินค้าขบวนเนี่ยเขาบอก
ว่า ระยะที่เขาจะเบรกแล้วหยุดรถได้จนหยุดนิ่งเนี่ย ใช้
ระยะประมาณหกร้อยเมตร ก็สาเหตุหลักก็น่าจะเกิดจากการใช้ความ
ระมัดระวังไม่เพียงพอของผู้ขับขี่รถบัสโดยสารครับ ทีนี้
ในส่วนของรถบัสนะครับตำรวจบอกว่าเจ้าของรถบัสเนี่ย
เบื้องต้นถือว่าสามารถเอาผิดทางแพ่งได้นะครับแต่ต้องรอ
ให้ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยฟ้องเอาผิดก่อนนะครับเนื่อง
จากรถบัสคันนี้ตรวจสอบแล้วนะครับทุกผู้ชมครับรถบัสที่ประสบเหตุ
เนี่ยบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับเพราะ
รถบัสคันนี้ ที่ คนที่อยู่ในโรงงานเขาไปทัวร์กระถิ่นกันเนี่ยนะฮะ
เป็นรถขนาดสี่สิบสองที่นั่งวันเกิดเหตุบรรทุกผู้โดยสารมาเจ็ดสิบคน
ถือว่าเกินนะฮะเกินกว่าที่กำหนดนะครับ
ในทางอาญาไม่สามารถเอาผิดได้นะครับเพราะว่าเจ้าของรถเขาไม่ได้เป็นคนขับรถ
แล้วคนขับรถเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วนะครับแต่ว่าทางแพ่งเนี่ยเอาผิดได้
ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ตำรวจบอกว่าเพิ่มเป็นสิบเก้าศพนะครับจากที่เกิดเหตุเมื่อวานสิบแปดศพ
วันนี้มีนายสุปัญญาลีลารัตน์ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจากอาการบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ
ทำให้เสียชีวิตเป็นสิบเก้าผู้บาดเจ็บตอนนี้สามสิบเก้านะครับในจำนวนนี้สาหัสอยู่สอง
กรมการขนส่งทางบกบอกว่าได้ตรวจสอบรถบัสคันเกิดเหตุแล้วนะครับเป็นรถไม่ประจำทาง
เมื่อวานนี้ เช่ามานะครับออกจากโรงงานที่สมุทรปราการเนี่ยหกนาฬิกาสามสิบนาที จะไปทำบุญกฐินที่ฉะเชิงเทรา ค่ะ
มีนายบุญส่งสวนยิ้มเป็นคนขับรถบัสนะครับ นายบุญส่งมีใบอนุญาตขับรถทุกประเภทชนิดที่สอง
ขออนุญาตเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี สามเก้า แล้วใบอนุญาตจะหมดอายุ ยี่สิบหก ธันวาคมปีนี้ หกสาม
นายบุญส่งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ ส่วนตัวรถนะครับ รถบัสคันเกิดเหตุเข้ารับการตรวจสภาพครั้งสุดท้ายนะครับ
กรมการขนส่งทางบกตรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือแปดตุลาคมหกสองโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันสิ้นอายุภาษี สามสิบ กันยายน หกสาม คือเกินมาแล้วนะเมื่อวาน สิบเอ็ด ตุลา
เรื่องต้นรถมีประกันภัยประเภทสามบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัด
แต่ประกันภัยก็สิ้นอายุ ประกันภัยสิ้นอายุปีหน้านะฮะสามสิบกันยาหกสี่ถือว่าประกันยังมีอยู่นะครับ
ตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้รถใช้ความเร็ว สี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่พบความเร็วเกิน
และไม่พบชั่วโมงการทำงานเกินในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม ของพนักงานขับรถ
จากการตรวจสอบทั้งหมดของกรมการขนส่งทางบกนะครับในส่วนของผู้ประกอบการรถบัสคันนี้
หรือว่าเจ้าของรถเนี่ยแหละฮะ จะมีความผิดสามข้อหาก็คือ
จะโดนโทษเนี่ยปรับทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะฮะมีเรื่องของบรรทุกผู้โดยสารเกิน
มีขาดชำระภาษีประจำปีแล้วก็ขับรถไม่เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย
ทีนี้ค่ะก็มาดูมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติมนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือคอปภชี้แจงเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเยียวยาและการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้กับผู้ประสบเหตุค่ะ
ทางคอปภตรวจสอบรถบัสที่เกิดเหตุนะคะว่าทำประกันภัยไว้กับสองบริษัท
อันดับแรกนะคะก็คือประกันภัยภาคบังคับหรือพรบ ทำไว้กับบริษัทอาคเนจำกัดมหาชน
จะได้รับสินใหม่ทดแทนสูงสุดคนละห้าแสนบาทรวมค่าเสียชีวิตและรักษาพยาบาลนะคะ
โดยทางบริษัทประกันภัยจะจ่ายให้ไม่เกินสิบล้านบาทต่ออุบัติเหตุหนึ่งครั้ง
นั่นหมายความว่ากรณีนี้ บางครั้งเนี่ยผู้เสียชีวิตก็อาจจะไม่ได้เงินเต็มจำนวน ห้าแสน บาท
เพราะว่าวงเงินทั้งหมดคือสิบล้านบาทก็คือต้องหารกับจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดค่ะ
ในส่วนที่สองนะคะก็มีประกันภัยภาคสมัครใจประเภทที่สาม
ทำไว้กับบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชน
จะได้รับสินใหม่ทดแทนสูงสุดคนละห้าแสนบาท
โดยบริษัทประกันภัยจะจ่ายให้ไม่เกินสิบล้านบาทต่ออุบัติเหตุหนึ่งครั้ง
แต่ในส่วนนี้จะเพิ่มเงินค่ารักษาพยาบาลให้ห้าหมื่นบาท
และกรณีเสียชีวิตอีกห้าหมื่นบาท
และสำนักงานคอปภจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้ลงพื้นที่
และประสานงานกับการรถไฟแห่งประเทศไทย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ
เขาได้มีการประสานเกี่ยวกับเรื่องจ่ายเงิน
ในการช่วยเหลือเยียวยาให้กับครอบครัวผู้ที่เสียชีวิต
แล้วก็ให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ทางตำรวจกับกรมการขนส่งทางบกสรุปเบื้องต้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ทนายนิด้าสรรญาหวังสุขเจริญนะฮะ
ทนายนิด้านะครับทนายดังนะครับ
บอกว่าขอเรียกร้องให้ฝ่ายรัฐออกมาแสดงความรับผิดชอบจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วย
โดยบอกว่าอ่านข่าวแล้วก็โมโหมีแต่คนพูดถึงการเอาผิดกับฝ่ายรถบัส
อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐได้ออกมารับผิดชอบบ้าง
เพราะที่เกิดเหตุเนี่ยสัญญาณไฟมีหรือเปล่าไม้กั้นมีหรือเปล่า
รถไฟกำลังวิ่งมาตรงจุดเกิดเหตุเป็นถนนที่รถอื่น
สามารถสัญจรตัดไปมากันโดยไม่มีสัญญาณเตือนเลยก็ได้หรือ
มาตรฐานความปลอดภัยที่รถควรมีให้ทำครบหรือไม่
โยนแต่ความผิดให้กับประชาชนรัฐไม่ต้องรับผิดชอบส่วนนี้
ดังนั้นทนายนิด้าบอกว่าขอให้รอฟทอบตอบจ.
หรือแม้แต่กระทรวงคมนาคมออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้
เรื่องการไม่จัดทำอุปกรณ์เพื่อรักษาความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน
แบบนี้เข้าข่ายทางเจ้าหน้าที่รัฐประมาทหรือไม่
แม้จะบอกว่ารถบัตรผิดที่ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย
เช่นไม่หยุดดูซ้ายดูขวาไม่เว้นระยะตามกฎหมายกำหนด
บอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรก็ตามแต่ทนายนิด้าบอกว่าแล้วทางฝ่ายรถบัสจะผิดฝ่ายเดียวหรือ ทางฝั่ง
ของภาครัฐหรือว่าพื้นที่รับผิดชอบดูแลเนี่ยจะไม่ต้องผิดเลยหรืออย่างไร
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้เดี๋ยวค่อยตรวจสอบกันต่อกันแล้วกันนะคะ